ถ้าคนที่คุณแม่เชื่อว่าเป็นคนสั่ง
ให้ไปทำร้ายเจมส์บอลมาขอโทษ
คุณแม่จะให้เขามาขอโทษได้ไหมหรือให้เขามาเยี่ยมได้ไหม
ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็อยากเจอเจอเขาค่ะ

ทั้งที่เมื่อวานเขาบอกว่าเขาจะออกให้สัมภาษณ์ข่าวใช่ไหมคะ ค่ะ
ในสุดเขาก็ให้นางเอกของเขาที่เขาบอกว่าเป็นดาราของเขาเนี่ยค่ะ
เป็นเมียของเขาเนี่ยที่เขาประกาศบอกกับลูกนะคะว่า
กูมีเมียเป็นดาราคือคนนี้ ออกมาแก้ข่าวแทนเขา
ซึ่งคุณแม่ว่าถามว่ามันยุติธรรมไหม
คุณแม่ไม่ได้เอ่ยถึงคุณดาราเลยว่าคุณเป็นคนทำ
ฉะนั้นข่าวนี้ไม่เกี่ยวคุณคุณไม่ควรที่จะมา
ไม่ควรที่จะมาออกรับรับหน้ากับผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายค่ะ